เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวกันหน่อยนะครับ

ใครที่ชื่นชอบการท่องเที่ยวแบบแนวผจญภัยแอดเวนเจอร์นะคะ
จะพาไปล่องแก่งลำน้ำเข็กจังหวัดพิศนุโลกกัน

สำหรับใครที่อยู่ในเจนวายแบบพวกเราอย่างนี้

โปรโมชั่นพิเศษอะไรมาฝากค่ะ
โอ้โหเห็นบรรยากาศแล้วเป็นไงคุณ
เราน่าจะแบบรวมตัวกันไปสักครั้งหนึ่งดูนะ

เอ็นค่ะ มันจะเอียง
แต่ผมนี่ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้นะคนดี

ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
สำนักงานพิศนุโลกนะคะเขาได้กล่าวถึงกิจกรรมล่องแก่ง

แต่ละปีไม่ต่ำกว่าห้าล้านบาทเลยนะคะ

ถูกต้องนะคะปีนี้การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย

ทำแพ็คเกจกับผู้ประกอบการในพื้นที่
มีทั้งลดราคาของแถมของแจกมากมายเลย
รวมไปถึงหากมาเป็นทีมตั้งแต่สี่คนขึ้นไป
ก็จะมีของพิเศษให้อีกตามโปรโมชั่น

อายุประมาณ๒๕ดิฉันเป็นต้นไป
จนถึงคุณชนะ สามสิบสี่ ปี

แล้วก็มีภูมิลำเนาอยู่ในภูมิภาคอื่นด้วยนะ
คืออยากเชิญชวนให้มาท่องเที่ยวที่พิศนุโลกนั่นเองนะคะ
เดินทางไปเที่ยวพิชิตลำน้ำเข็ก
เปิดประสบการณ์ท้าทายใหม่ให้กับชีวิต
เป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวข้ามภาค
แล้วก็ส่งเสริมการท่องเที่ยวในช่วงฤดูฝนแบบนี้ด้วย

และนำรายได้เข้ามาสู่พื้นที่มากเลย
ปีนี้ทททเราจึงทำการประชาสัมพันธ์พิเศษ
โดยการทำแพ็คเกจท่องเที่ยว
ร่วมกับผู้ประกอบการท่องเที่ยวในพื้นที่ค่ะ
โดยมีทั้งการลดราคา
การมีของแถมมีของแจกนะคะ
และรวมถึงถ้ามาเป็นแก๊งเนี่ยนะคะมาเป็นทีมสี่คนขึ้นไป

ก็ถือว่าเป็นการดึงดูดความสนใจของนักท่องเที่ยวให้มา
ล่องแก่งในพื้นที่ของเรามากขึ้น
สำหรับใครที่ชื่นชอบการท่องเที่ยวแนวผจญภัยแบบนี้นะคุณผู้ชม

เขาสามารถเปิดให้ร่องแก่งได้ตั้งแต่ต้นเดือนกรกฎาคม
ยาวไปจนถึงเดือนกันยายนเลยนะคะ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็จะต้องขึ้นอยู่กับระดับน้ำด้วย

และทางจังหวัดค่ะจะมีการเปิดเทศกาล
ชิมกาแฟแก่งซองล่องแก่งลำน้ำเข็ก
อย่างเป็นทางการในวันที่เจ็ดกรกฎาคมนี้นะคะ
เพื่อประกาศให้นักท่องเที่ยวทั้งในจังหวัดแล้วก็ต่างจังหวัด

แต่ถ้าไปแล้วต้องเชื่อฟังคำแนะนำของเจ้าหน้าที่นะ
มันอันตรายพอสมควรเพราะว่าเป็นการท่องเที่ยว
ผจญภัยแบบ adventure แอดเวน เจอร์นิดนึง สำหรับใคร ที่ เออสายลุยๆ บู บูอย่างเงี้ย ถึงเหมาะกับ Gen Y ไง ครับ
น่าสนใจมากลดแลกแจกแถมเพียบเลยในช่วงฤดูฝนแบบนี้